ไปที่ปราจีนบุรีครับคุณผู้ชมครับ
แล้วเดี๋ยวช่วยดูหน่อยนะว่ามือซ้ายดมกาวเปล่า
เนี่ยฮะคุณผู้ชมดูนะช่วยดูหน่อยนะว่าใช่ถุงกาวเปล่า
พลเมืองดีถ่ายไว้ครับแล้วส่งให้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐ นะครับดมกาว
ว่าผู้ชายคนนี้รูปร่างผอมเสื้อยืดเนี่ยนะครับเสื้อยืดสีดำกางเกงยีนรองเท้าผ้าใบเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนดูหน่อยมือซ้ายแม่เรา
ต้องเบอร์แหละแล้วก็น่าจะใช่แหละคุณผู้ชม
เขายกขึ้นมาดมคล้ายถุงกาวครับ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยนั่งก็นั่งนอนก็นอนขี่สลับกันไปมาระยะทาง
โอ้โหเต็มคาราเบลเลยแหละถ้าแบบ
นี้นะฮะเลี้ยวซ้ายไปทางตะบนคลองเขื่อนนะครับในพื้นที่ฉะเชิงเซานะฮะ

โดยคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยก็ไม่ได้ตามต่อไป
เจ้าของคลิปให้ข้อมูลบอกว่าเขามาจากปลาจีนนะครับจะไปทำธุระที่สมุทรปราการ
พอมาถึงตรงตำบลบ้านแตงนะเขตอำเภอบ้านสร้างปราจีนบุรี
เจอรถคันนี้เบียดเข้ามาโอ้โหเกือบจะชนนะตอนแรกอะ
ผู้ชายคนนี้ขี่มาด้วยท่าทางหวัดเสียวก็เลยหยิบโทรศัพท์มาถ่ายคลิปไว้
ระหว่างที่บันทึกภาพอยู่บันทึกคลิปอยู่ชายคนดังกล่าวนะฮะ
หมอบขี่รถปาดซ้ายปาดขวาแล้วสังเกตมือซ้ายมือซ้ายมีถุงพลาสติกนะครับ
หยิบขึ้นมาดมตลอดเวลา นะฮะ ลักษณะน่าจะเป็นถุงกาวแหละ คาดหน้าว่าจะคาดคาดว่าน่าจะเมามาแล้วครับเมากาวมาเต็มที่ฮะ โอ้โฮ หวาดเสียว อืม อืม

เส้นนี้ดูรถใหญ่ทั้งนั้นเลยคุณนัทพงศ์ อืม โอ้โห
คือคันนี้เขาก็กังวลว่าจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะคะ